เมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้เห็นหมอภาคแล้วนะฮะ

คือทุกคำที่คุณหมอพูดดูอบอุ่น

แล้วก็ดูอธิบายเล่าเรื่องเสียงนุ่ม

แล้วก็ใส่เครื่องแบบมาเมื่อวานนะครับ

แต่เมื่อวานหมอภาคเขาพูดว่าเขามีลูกนะ

คือมีลูกแล้วแล้วก็คุณหมอภาคบอกว่า
คือลูกของหมอเองก็รุ่นราวคราวเดียวกับเด็กนี่แหละ
ดังนั้นพออยู่ในถ้ำก็คิดถึงลูกชายตัวเองด้วยเหมือนกัน
นะครับคิดว่าเด็กก็เป็นลูกเป็นหลานเหมือนกันนะครับ

ทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตประจำวันของหมอภาค
หมอภาคเป็นยังไงอยู่ยังไงกินอะไร
ชอบแบบไหนชอบยังไงอะไรเนี่ย

โดยนางสงวนพินโยแม่ครัวของกองพันธ์เสนาบรักษ์ที่๓
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
หรือที่คนในกองพันธุ์เรียกว่าพี่บุ๋ม
บุ๋มเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ถึงช่วงเวลาที่หมอภาค
ผู้บังคับการกองพันธ์เสนรักษ์ที่สาม
ได้รับการติดต่อให้เข้าร่วมภารกิจกู้ภัย สิบสาม ชีวิต
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
บอกว่าในตอนนั้นหมอภาคกำลังทานข้าว

เสร็จแล้วโทรศัพท์เข้ามา
เขาถามว่าพร้อมไหมไปด้วยไปด้วยไหมที่ได้ยินน่ะนะ
โอเคพร้อมแกพูดอย่างนี้ไม่
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรได้ยินแต่ว่าพร้อมไป
เขาก็บอกว่าดอนเมืองมีที่พักไหม

แล้วแกก็โอเคครับโอเค
แกก็กินข้าวรีบกินรีบกิน
กินก็ขึ้นไปข้างบนไม่ทันอันนี้ก็เห็นรถออกไป
และพี่บุ๋มก็ยังเล่าให้ฟังถึงเคล็ดลับร่างกาย
ที่โอ้โหดูแข็งแรงกำยำดูตัวใหญ่ของหมอภาคนะครับ
ได้รับสมยานามว่าคุณหมอผู้แข็งแกร่งในปัตตะพี
บอกว่าหมอภาคใช้เวลาในการออกกำลังกาย
ในห้องทำงานของหมอภาคทุกวันเลยนะครับ
รวมถึงเมนูอาหารการกินที่หมอภาคกินเป็นประจำ
เพราะหมอภาคก็ต้องมาพึ่งท้องอยู่ที่ร้านของพี่บุ๋มเหมือนกันนะฮะ
ฟังเสียงพี่บุ๋มเล่าให้ฟังฮะ
แกจะไม่เรื่องมากในการกิน
ที่ดูตั้งแต่ทำมาก็ไม่เคยเรื่องมากในการกิน
ไม่มีว่าพี่บุ๋มอันนี้ผมไม่กินนะเปลี่ยน
ไม่ ถ้ากินไม่ได้คือจะกินข้าวกับไข่นั่นแหละ อ๋อนั่นคือ
นั่นคือไม่ได้แล้ว ใช่แล้วแล้วเราจะไปดูถ้วย
คือรู้แล้วว่าไม่กินไก่

จะออกกำลังกายฟิตตัวเองเหงื่อโซ
คือเหมือนเหมือนคนเคยอะเนอะ
ต้องออกกำลังกายทุกวันตั้งแต่มานะ
ตอนนั้นแดดร้อนเปรี้ยงน่ะสี่โมงเช้าเนี่ย
โมงเช้าห้าโมงเช้าเนี่ยวิ่งตั้งแต่หน้ากองพัน

ม แล้วก็มาแล้วให้ผมสปอนเซอร์หนึ่งขวด แล้วก็กินน้ำเย็นขึ้นที่พัก
เป็นไงฮะกินง่ายอยู่ง่ายออกกำลังกาย

นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้รับการบอกเล่า
จากผู้ค้าดอกไม้บริเวณอนุสาวรีเท้าสุระนาบรีหรือว่าย่าโมด้วยนะครับว่า
เมื่อวันก่อนหลังจากที่หมอภาคกลับมาทำงานวันแรก
ในช่วงสามทุ่มหมอภาคก็เดินทางมาศักระย่าโม
ก่อนที่จะเข้าพักที่กองพันธ์เสนาบรักษ์
เพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ว่าภารกิจนั้นสำเร็จรุล่วงแล้วนะครับ
ขณะที่ช่วงเช้าของวันนี้หมอภาคเองก็
เข้าทำงานที่กองพันธุ์ตามปกติแล้วครับ
โดยได้เข้าไปไหว้สารปู่ประยุทธ์สารปู่ดำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง

ซึ่งตลอดเส้นทางเข้ากองพันกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ก็มีรูปปั้นพญานาคคู่พันคบเพลิงกว่าห้าสิบตัว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำหน่วยแพทย์ทหาร
กองพันธ์เสนรักษ์ที่สามเรียงรายอยู่ทั้งสองข้างทางเลยนะครับ